สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
หลายคนสงสัยว่าทำไมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแถวบ้านถึงเกิดฝนตกนะคะ
นี่มันฤดูอะไรกันแน่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะ
ว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านค่ะ
จากปลายฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนค่ะ
ซึ่งฝนที่เข้ามาตกในประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ
เกิดจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะคุณผู้ชม
แผลลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศไทยค่ะ
ทำให้บ้านเรามีฝนตกแต่ไม่ได้ตกในทุกจุดนะคะ
บางพื้นที่ก็ไม่มีฝนซึ่งพื้นที่ที่ไม่มีฝนเนี่ย
จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็มีความแห้งแรงสวมเข้ามาด้วยค่ะ
ในขณะนี้นะคะต้องขอเตือนไว้ก่อนในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
พี่น้องนะคะที่อยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและก็ภาคตะวันออก
ต้องระวังกับฝนตกหนักและลมกระโชกแรงค่ะ
ในขณะที่พี่น้องชาวประมงบริเวณอ่าวไทยนะคะ
แล้วก็ภาคใต้ต้องระวังกับคลื่นสูงค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลย
เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ

ก็ต้องเผชิญกับฝนที่ตกหนักเช่นเดียวกันค่ะ
จนเกิดดินโครนถล่มแบบนี้บนเกาะชาวาค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบศพค่ะ
ซึ่งกู้ภัยต้องขุดลงไปใต้ดินถึงหกเมตรนะคะ
จนถึงจะเอานำร่างของผู้เสียชีวิตกลับขึ้นมาได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ